ตอนที่๑๐คืน

เส้นผมใครวะเนี่ยอยู่ในในในถุงเท้า

ทีแรกคิดว่านิดเดียว
แต่พอดึงออกมาเนี่ยเป็นกระจุก
ผมคนเนี่ยนะฮะ ผมคน

เพื่อนผมคนหนึ่งก็ไปรูดม่าน ออกเปิดไฟครับ

เข้าไปติดอยู่ในฐานมุกที่ทำ

สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
และทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญไปพร้อมๆกันครับ
และในค่ำคืนนี้ค่ำคืนของวันศุกร์เดือนฮาโลวีน
เพราะว่าเรื่องเล่าของพี่เขาภายในสามสัปดาห์
มีคนเข้าไปย้อนฟังถึงหนึ่งล้านวิวด้วยกันครับ

ส่วนในค่ำคืนวันนี้พี่ชิวจะนำเรื่องราวตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญอะไร
มาฝากคุณผู้ชมนั้นไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

และต้องบอกว่ากลายเป็นปรากฏการณ์ครับ
ทั้งในเรื่องของผู้คนที่ตามมาฟังเรื่องที่คุณพี่เขาเล่า
และเสียงแปลกที่เกิดขึ้นในรายการ

พี่ชิวหรือว่าคุณครูชิว อ๋อนะครับคือวันนั้นเนี่ยผมจำได้ ครับผม
แล้วก็หลายคนน่าจะจำได้ที่ได้ฟังรายการ
จิลโทรมาเล่าเรื่องปรารถนาดีถึงที่หมาย

แล้วปรากฏว่าไปส่งเขาที่ตรงโค้งรัชดา
และตลอดระยะเวลาที่เราคุยกันปรากฏว่ามันมีเสียง
เป็นเสียงผู้หญิงแทรกเข้ามาเป็นระยะระยะ
ตอนที่เราคุยกันเราไม่ได้ยิน ผมก็ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินครับ
แต่แฟนรายการคนที่ฟังอยู่นั้นณตอนนั้นเขาได้ยิน
แล้วก็กลายเป็นเรื่องที่มีการพูดถึงในวงกว้างมาก
วันนั้นที่พี่ชิวมาเล่าเรื่อง
เป็นเหตุการณ์ที่ย้อนกลับไปประมาณสักห้าปีที่แล้ว ครับผม
ตุลาปีเมื่อห้าปีที่แล้ว
ใช่ครับ เท่ากับว่าวันนี้ยี่สิบสองตุลาที่เราออกอากาศ ครับ

ก็ ก็ยัง ใจยังยังอยากจะเจอเขาอีกสักครั้งนะ

เหมือนกับที่พี่เล่าให้คุณแจ๊คฟังที่วันนั้นมา
ที่ว่าตั้งใจจะเล่าพยายามติดต่ออยู่หลายหลายครั้งไง
ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนมันอยากจะเล่าเรื่องนี้
แล้วก็ผมว่าเขาคง ไปอยู่ในพบภูมิของเขาแล้วมั
เพราะว่าตรงบริเวณที่บอกว่าเป็นโค้งตรงนั้นน่ะ

ครับใช่ เกาะกลาง กลายเป็นแค่เหมือนกับเป็นเกาะกลาง

ใช่ครับก็อุโมงอุโมงรถ

แล้วก็ครั้งนี้พี่ชิวมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรา
มาพร้อมกับอีกหนึ่งประสบการณ์

ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นสิบปี
ก็หลังซึนามิสงบสักสามปี

ย้อนกลับไปประมาณสักสิบกว่าปี

เรื่องของโศกนาฏกรรมขังวิญญาณ

ครับผมเพราะว่าไปกันห้าหกคน
เล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกันหน่อยพี่

คือเมื่อช่วงปีสี่เจ็ด
ก่อนที่มีจะมีสึนามิเกิดนะฮะ ครับ
พี่แล้วก็เพื่อนๆอีก ห้าคน
แล้วก็แฟนเพื่อนอีกคนก็รวมกันเป็นหกคน
จองโปรแกรมไว้แล้วแหละว่า วัน
ที่สองมกรา หลังปีใหม่

เพราะว่าสึนามิเกิดประมาณยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดเนี่ย
ครับครับ คือจะไปเที่ยวทะเลกัน
ใช่ใช่จะไปที่จังหวัดนี้
ก็จองเจิงกันเรียบร้อยแล้ว
แต่พอมาถึงวันที่ ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด ที่มีสึนามิใหญ่

ก็ช่วงนั้นก็ไม่มีอะไรก็ปล่อยไป
จนมามามาปีประมาณ ห้าสิบ ก็เริ่มคุยกันว่า
เอ๊ะตรงนั้นคงคงพัฒนากันเสร็จแล้ว มั้ง อะไรอืม อืม
ไปไหมเพราะว่าเราตั้งใจตั้งแต่จะไปตั้งแต่ปีปีสี่เจ็ดอยู่แล้ว
พี่อีกคนก็บอกก็เอาดิเดี๋ยวจัดการให้
ก็โอเคจับจองอะไร cancel ไอ้ book อะไรห้องเฮืองไว้เรียบร้อยแล้ว
ก็พอถึงวันเดินทาง
ก็ทั้งหมดมีหกคน นั่งรถคันเดียวไป ครับ อืม
เราออกเดินทางประมาณ เกือบหกโมงเช้า
ครับ ก็ไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่ได้รีบร้อนอะไร
ตลอดเส้นทางก็คุยกันจิปาถะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เพราะว่าอย่างน้อยเรามีที่พักอยู่แล้ว อืม
คราวนี้ พอใกล้ถึงเนี่ยมันอยู่ราวๆสัก เกือบหกโมงละ

ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเข้าที่พักก่อน
แล้วก็เอาข้าวของเก็บห้อง
ก็ค่อยออกมาหาอะไรกินกัน
ก็เลยเร่งเร่งเร่งความเร็วนิดนึง

ก็ไปถึงสำนักงาน ก็เช็คอิน ครับ เขาก็บอกว่าบ้านของพี่
รีสอร์ทนะเป็นรีสอร์ทสวยมาก ลักษณะเนี่ยมันจะเหมือนตูยู เปอร์ยู แล้วตรงกลางนี่เป็นสระน้ำ ครับ

คือทุกห้องก็หันหน้าเข้าสระน้ำหมดเลย
ใช่จะได้ สระหมดสระน้ำหมดอ่าอ่า
แต่หลังของพี่เนี่ยมันจะเป็นหลังแรก
หลังแรกซึ่งติดติดกับหาดหน่อยหนึ่ง

ก็เช็คอินเขาก็บอกว่าของพี่เนี่ยห้องเบอร์นี้มันนี้นะ
บ้านหลังนี้หลังที่เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย

โอเคก็ ขับรถมาที่บ้านพัก

ผมบอกคุณแจ๊คหนึ่งรถหนึ่งมันจะมีโรงรถอยู่ด้านข้าง

จอดข้างแล้วเราต้องเดินอ้อมมาหน่อยเพื่อเข้าประตูหน้านะฮะ
ก็จอดรถก็ขนของกันอะไรอย่างนี้
ช่วงนั้นถ้าพี่จำไม่ผิดจะอยู่ประมาณหกโมงสี่สิบหรืออะไรอย่างเงี้ย

ก็ช่วยกันขนของกันเข้ามา

เห็นมีครอบครัว ต่างชาติ
พ่อแม่ลูกเล่นน้ำอยู่สระน้ำ
แต่เขาเล่นอยู่อีกฟากหนึ่งของตัวยู

เล่นน้ำอะไรก็ไม่ได้สนใจอะไรกันฮะ อืม

ก็ขนของกด ทุ่มหนึ่งอะ
ขนของเสร็จก็เลยบอกเดี๋ยวออกไปหาอะไรกินก่อน
เดี๋ยวค่อยกลับมาอาบน้ำอาบท่าแล้วค่อยว่ากัน
ก็ออกไป ทุ่มหนึ่งออกมา
ครอบครัวนั้นก็ยังเล่นน้ำกันอยู่นะ
ซึ่งถ้าเป็นชาวต่างชาติมาเล่นน้ำช่วงเวลาแบบนั้น
สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปผมว่ามันเป็นเรื่องปกติ
ปกติใช่ใช่ใช่เพราะบางทีก็เล่นดึกดื่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้คิดเลย ก็ไปหาอะไรทานกัน อืม
แล้วก็ซื้ออะไรกลับมาเพื่อมาจำกินที่บ้านนะฮะ
บ้านพักเนี่ย บ้านพักเนี่ยมีสามห้องนอนเป็นหลังใหญ่มาก
ห้องนอน ก็ให้คู่หนึ่งเขานอนกันเข้ามากับแฟน
ส่วนที่เหลืออีกสี่คนก็คนละสองคนห้องละสองคน
พอกินข้าวเสร็จก็จอดรถ
ตอนนั้นน่าจะสามทุ่มกว่าแล้วสามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้ว

เอ่อ มีเพื่อนผมอยู่คนหนึ่ง อืม
เหมือนกับมานั่งตรงระเบียงเล็กก่อนเข้าห้อง
ก่อนเข้าบ้านนะ แล้วก็ตั้งด้วยมุกเป็นฐานไว้นะ
เขาก็นั่งถอดรองเท้าแล้วเขาก็มองอะไรวะ
เขาล้วง ล้วงล้วงเส้นผมใครไม่ได้อยู่ในในในถุงเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ทีแรกคิดว่านิดเดียว แต่พอดึงออกมาเนี่ยเป็นกระจุก อ่า
ผมคนเนี่ยนะฮะ อยู่ในถุงเท้าอุ้ย ผมคน อยู่ในถุงเท้า
ก็เลยถามไปเอามาจากไหนอะไรอย่างนี้บอกไม่รู้
การที่ผมกระจุกกระจุกผมมันจะถูกเข้าไปในถุงเท้าได้เนี่ย
อยู่ดีก็เลยบอกหรือว่าติดมาจากทางบ้านอะไรอย่างนี้
แต่ เขาก็ใส่มาทั้งวันก็ไม่เห็นรู้สึกอะไรอะไรอย่างนี้

เสร็จแล้วก็โอเคก็ไม่ได้ตรงนั้นจบไปละ ครับ
ก็เข้ามานั่ง สังสรรค์กันนะฮะ
ใครสังสรรค์ใครอยากอาบน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย

ก็มีกลุ่มหนึ่งก็กินกันอยู่
สักพักนึงมีเสียงตะโกนออกมา อืม
บอกพี่อะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นคู่ที่ไปคู่กันนะ เขาบอกพี่อะไร จากคู่แฟนที่ไปอาบน้ำ อ่าอ่าอ่า
เสียงตะโกนเราได้ยินชัดเลย ครับ
ก็เลยถามมีอะไรมีอะไรครับ

ปรากฏว่าผมผมกระจุกอะ
ตรงที่เป็นรูระบายอะนะแล้วมันมีผม
มีผมสีทองอีกเหมือนกัน

บางทีแม่บ้านเขาอาจจะเก็บไม่หมด

เก็บแล้วไปทิ้งขยะ สอง ครับ

ก็นั่งอยู่บนบนห้องห้องโถ

เป็นบ้านที่สวยมากห้องสวยมาก

ที่ที่เข้าไปนอนก่อนกับแฟนเขา

ได้ยินเสียงเด็กเด็กสองคน

เขาร้องหาพ่อหาแม่เขา

ร้องหาพ่อหาแม่เขา อืมครับ

เพราะว่าห้องนั้นเขาจะติดสระน้ำเลย

พอออกไปไม่มี

เขาบอกเฮ้ยเขาก็เริ่มเอกใจแล้ว

เขาบอกงั้นโอเคไม่มีก็ไม่มี

เหมือนกับมีเสียง แว่วออกมา อืม อืม

ทุกคนเลย ตลอดเลย help me.
ให้มีก็พยายามหาต้น

ตรงไหน ในบงในบ้าน
ก็ไม่มีคดีมันก็เหลืออีกที่เดียว

หน้าบ้าน แต่ตรงนั้น อืม

ปิดม่านแล้ว อืม ก็เลยบอก ครับ

พังงะหนีออกมาเลย มัน ทำไมอะพี่
คอเขาเนี่ย เข้าไปติดอยู่ในฐานมุกที่ทำ
โต๊ะนั่งปูนอะนึกออกไหมครับ เออ
เข้าไปติด ใช่ เหมือนไปติดลูกกงอยู่อย่างนี้นะ
หนังหัวเปิด ผมหลุดฮะหนังหัวเปิดอะ อืม

เขาบอกเฮ้ย บอกมาดูอะอะไรมันเป็นอะไรบอกมาดูมาดูมาดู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
ถ้าอย่างนี้นอนไม่ได้แน่ เสียงเด็กก็ยังร้องอยู่ มามี่มามี่นั่นแหละ ทั้งเด็กทั้งผู้หญิงเนี่ย ครับ อืม ฮะ
คือตอนนั้นทุกคนลงความเห็นกันว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่คน ผี เพราะ ไม่มีการแจ้งเจ้าหน้าที่โรงแรม ไม่ใช่แน่นอน ผี ใช่
ไม่มี ก็เลยเอาไงดีบอกเฮ้ย ไปแจ้งเขาเถอะว่าว่าขอเปลี่ยนเดี๋ยวไม่งั้นคืนนี้นอนไม่ได้
เพราะเราจองไว้สองคืน ต้องเปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนไม่ได้
ทำไงอะจ่อข้างหน้าก็ไม่กล้าออก เพราะว่าเขาขวางขวางทางออกอยู่
ก็เลยบอกเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเลาะไปข้างหลัง ไปข้างหลังอะแล้วไปไปไปอ้อมเอา เป็นห้องครัวข้างหลังนะฮะ ก็ครับ อืม
กรูกันออกมาทั้งทั้งหมดเลยหกคน กรูกันมา พอบอกเปิดประตู ด้านหลังที่เป็นครัวออกมาปุ๊บ ครับ
ไล่มองไปเรื่อยๆคุณแจ็ค ร่างเขาอะ ไปอยู่บนกิ่งต้นหมากหรืออะไร
เนี่ยแล้วหัวห้อยลงมาอย่างนี้

อะไรอย่างเงี้ย โอ้แค่นั้นน่ะ

วิ่งออกไปสำนักงานเลย

มีเจ้าหน้าที่อยู่คนหนึ่งเขาก็ คือเวรเวรคงเป็นเวรเขาแหละ อืม
บอกน้องเอาบ้านอะไรไหมพี่เนี่ย เออ
บอกทำไมครับมีอะไรครับอะไรอย่างเงี้ย
ก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้เจ้าหน้าที่เขาฟัง
ครับ เขาพูดว่าไงคุณแจ๊คเขาบอกว่าโอ้โหยังไม่ไปอีกเหรอ

อืม ยังไม่ไปอีก

เขายอมรับว่าเขายังไม่ไปอีกเหรอ
เขาบอกว่าอ้าวไหนพี่พี่เจอเนี่ย
ปกติแล้วเขาบอกว่า พี่เนี่ยเป็นกลุ่มแรกที่เจอนะ

แสดงว่าแขกก่อนหน้านั้นมาพักไม่เคยเจอ ไม่เจอ
แต่เขาบอกว่าที่เจอกันเนี่ย
ครอบครัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานในนั้น

เวลาเข้าไปเปลี่ยนที่นอนไปเลย

เขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย ช่วงที่มีสึนามิเนี่ย

แล้วไม่รู้ไงศพก็อยู่ตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างเลย

เด็กสองคนก็จมน้ำ

บอกอ้าวแล้วอย่างนี้ทำไงบอกเอ้า
ใช่อย่างนี้ทำยังไง
บอกงั้นเดี๋ยวผมหาหาบ้านหลังใหม่ให้แล้วกันเดี๋ยวเปลี่ยนดู
เขาก็เช็คอยู่ประมาณสักห้านาทีนะครับ
พี่เอานอกโครงการนี้ได้ไหม
เพราะว่า ตรงนี้มันไม่มีแล้ว มันเต็ม
ก็เลยบอกเอาได้แต่ขอให้พ้นจากบ้านหลังนี้

เออเอออย่างน้อยต้องมีเจ้าหน้าที่ไปด้วยเอา บอกคุณต้องเข้า
มาด้วย เพราะว่าเนี่ยออกมาแบบ ไม่มีไม่คือ ลุกลี้ ครับ

ก็ดูดูว่าในในบ้านเสียหายไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย

พ่อแม่ลูก อยู่ตรงสระน้ำที่เราเห็นตอนแรกก่อนที่จะออกไปกินอาหาร
ครับครับ เขานั่งกัน นั่งอยู่ตรงนี้ นั่งกัน
ก็เลยบอกว่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขาคือเจ้าหน้าที่เขาก็เห็น
ก็บอกผมผมเห็นชินผมเห็นชินแล้ว เขาบอกงี้
เห็นชินแล้วเขาออกมาส่ง ก็เลยย้ายย้ายปุ๊บก็โอเค
ก็ พอย้ายไปที่ใหม่ก็ไม่มีอะไร นอนสองคืนก็เรียบร้อย
แต่ขากลับเนี่ยก็แวะมามาก็ทำบุญให้เขาหน่อยหนึ่ง ครับ
เพราะเขาอาจจะมาขออะไรจาก พวกเราก็ได้ อืม ก็ทำบุญนี้เข้าไป อืมอืม อืม
นั่นคือเรื่องที่ไปเจอไปเจอมาแน่นอนว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ ผมว่าหลายคนถ้าอยู่ในห่วงเวลานั้น
คงจะจำเหตุการณ์นี้ได้ไม่ลืมเพราะว่าทุกวันนี้มันก็ยังมีคลิปต่าง
ใช่ใช่ ที่มีการ เห็นภาพของคลื่นที่มันซัดขึ้นมาบนฝั่ง
แล้วก็ภาพแห่งการสูญเสีย ทุกวันนี้ สูญเสียครับ
เรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องณยังสถานที่ที่เคยเกิดเหตุเหล่านั้นเนี่ย
ยังคงวนเวียนมาให้เราฟังอยู่เรื่อยนะครับ อืมครับผม
ยังคงมีเรื่องเล่า ต่อการพบเจออยู่ที่ว่าใครจะเจอมากเจอเจอน้อยเท่านั้นเอง
พี่ชิว แต่ถ้าย้อนเวลากลับไปนะวันนั้นสมมุติว่าปีนั้นพี่ชิว ไป ไปทีหลัง ครับผม
หรือไปเร็วกว่านั้น อ่าไปเร็วกว่านั้น ไปเร็วกว่านั้น ต้องไปเร็วกว่าฮะ
ถ้าไปเร็วกว่านั้นเราอาจจะไม่ได้มานั่งคุยกันทุกวันนี้ก็ได้ ใช่
เพราะมันอยู่ข้อนปลายเดือนพอดี ใช่ครับผม เพราะว่ากะจะไปพักที่นั่น
แล้วที่ตรงนั้นเนี่ยโดนเต็มเต็มถูกไหมฮะ เออ นะฮะ โดนโอ้โหเต็มมากเลย อืม
เรียกว่าหลายคนเขาบอกว่า ตั้งตัวกันไม่ทัน เขามาเร็วมาก ครับผม ใช่
ก็เจ้าหน้าที่ในนั้นเขาก็บอกว่ามันเยอะนะพี่ตรงนี้ผมยอมรับว่ามันเยอะ ครับ
แต่อยู่ที่ว่าอันไหนจะแรงกว่ากันเท่านั้นเอง
เพราะว่าผมเคยเคยไปหลังจากที่เกิดเหตุไปแล้วสามวัน
ไปลงพื้นที่เลยฮะไปดู โอ้โห ไปเซอร์เวย์เลย
ต้องบอกว่าคำว่าราบเป็นหน้ากลอง ครับ
ใช้ได้จริงเรือประมงที่เราเคยเห็นอยู่ในทะเลอะ
ลำใหญ่ใหญ่อะขึ้นมาอยู่บนบกอะฮะ ใช่
เออแล้วก็โทษนะครับกลิ่น
กลิ่นที่ไม่รู้ว่าเป็นเป็นกลิ่นของอะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
แต่มันไม่ใช่กลิ่นที่พึงประสงค์แน่นอน
เออแล้วก็จะมีเรื่องเล่าที่คนที่เขาอยู่ที่นั่นเช่นคนที่ขับรถ
ขับรถโดยสารมักจะถูกโบกถูกเรียกจากชาวต่างชาติ
พอจอดรับปุ๊บปรากฏว่าหายไปหรือบางทีรับมาพาไปส่ง
พอไปส่งเสร็จปุ๊บหาย ไปเ ขาเจอกันเขาเจอกันจนกลายเป็นเรื่องปกติ อยู่ช่วงหนึ่ง หาย ไป ปกติ
ใช่ครับ เออพอขับรถมาตอนกลางคืนเนี่ย
เห็นผู้โดยสารต่างชาติโบกส่วนมากนะตอนนั้นนะฮะ
รถโดยสารเขาจะไม่รับ เขารู้แล้วว่าอันนี้น่าจะ มา มาปรากฏตัว
หรือเขาทำอะไรซ้ำเดิมอยู่อยู่แบบนั้นทุกวันทุกวัน
ก็เหมือนอย่างที่เจ้าหน้าที่ที่เขาต้อนรับพวกผมที่เนี่ย
เขาบอกอย่างนี้ช่วงที่ทำบุญใหม่เนี่ยนะพี่นะ
ของที่หมายถึงทำบุญเสร็จเขาก็ไปไว้ในห้องครัว
ก็พวกนี้โอ้โหเขาไปกินกันอะ เนี่ยเขาบอกเขาเจอเกือบทุกวัน ครับ
ก็เหมือนอย่าง ที่คุณ แจ๊คว่าเลยเป็นความเคยชินไปเลย ใช่ ฮะ
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเสียชีวิตแบบไม่ทันตั้งตัว

ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยตายไปแล้ว
และยังคงต้องวนเวียนอยู่อย่างนั้น

นั่นคือเหตุการณ์ที่พี่ชิวไปเจอไปเจอมา

นะครับณยังสถานที่แห่งหนึ่งที่อยู่ทางภาคใต้ครับ

ทุกวันนี้ที่นี่ก็ยังคงเปิดทำการอยู่

อยู่ที่ว่าดวงคุณจะเจอมากเจอน้อยเท่านั้นเอง

เรื่องของโศกนาฏกรรมขังวิญญาณ

คุณแจ็คก็ ยังเหมือนเดิมเนาะ เออ

สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
สามารถที่จะส่งเรื่องราวประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญของคุณมาได้
ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเรื่องราวต่าง
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการแบบพี่ชิวนี่แหละครับ

เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญทาง ยูทูบ ไทยรัฐของเราที่นี่

พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงกับเทศกาลเดือนแห่งการปล่อยผี
หรือว่าเทศกาลเดือนฮาโลวีนนั่นเองฮะ
ตลอดทั้งเดือนนี้รับรองว่าเข้มข้นอย่างแน่นอนครับ
วันนี้เวลาหมดหมดเวลาส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มเป็นต้นไป
วันนี้ลาไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน

ครับขอบคุณครับพี่ชิวครับ
ครับ ถ้ายังรับชมไม่จุใจสามารถชมสถานีผีดุย้อนหลัง
กับ episode ต่างๆได้ทั้งคลิปหลอน
ฮิตและหลอนมาแรง คลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ